น้องข้าวโอ๊ตสี่ขวบจำได้ใช่ไหม
ที่กระบะเนี่ยมาพุ่งชนน้อง

คุณผู้ชมเมื่อคืนน้องไปแล้วนะคะ

ภาพที่จะให้ดูต่อไปนี้เป็นจังหวะที่เกิดเหตุค่ะ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมจังหวะนี้แล้วต้องฟรีสภาพตอนชนเอาไว้อะ
นี่เห็นไหมคือผู้ใหญ่ก็อยู่นะคะ
แต่เป็นจังหวะที่น้องวิ่งเล่นอยู่ตรงนั้นไง

เออรถน่ะก็มาพุ่งชน
ถ้าอยู่ใกล้ถนนจริงต้องจับเอาไว้เลยนะ

ส่วนที่สำคัญคือรถกระบะที่พุ่งชนแล้ว

ใช่ตอนนี้ยังหากระบะไม่เจอเลยนะ
จนพ่อเห็นนาทีนี้วิ่งข้ามถนนไป

สภาพที่เห็นเนี่ยนะตอนนั้นน่ะน้องอะ

ปรากฏว่าแกนสมองตายนะคุณผู้ชม

จุดตรงนี้คือถนนสายตลิ่งชันสุพรรณบุรี

แล้วมันมีช่วงที่น้องหัวใจหยุดเต้นไปด้วยนะ
คุณหมอต้องปั๊มหัวใจจนมีสัญญาณชีพกลับมา
ทีนี้ต้องย้ายโรงพยาบาลค่ะ
ไปโรงพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์พร้อมกว่านี้
ติดต่อไปหลายโรงพยาบาล

แล้วก็ไม่กล้าดูหน้าลูกทำใจไม่ได้จริง
เมื่อคืนนี้ค่ะเกือบเกือบสองทุ่มน้องข้าวโอ๊ตไปแล้วค่ะ
อาการคือสมองตายไตวายเป็นกรดในเลือดเยอะ
คุณพ่อคุณแม่เข้าไปรับศพก็กอดลูกหัวใจจะแหลกสลาย
แล้วก็ต้องนำร่างน้องข้าวโอ๊ตไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดปลายคลองขุนศรีที่นนทบุรี
ทีนี้คนขับกระบะยังไม่มาแสดงตัวเลยยังหนีไปอยู่เลย

แม่ไม่น่าปล่อยให้น้องวิ่งเล่นแบบนั้นเลยค่ะ

ปล่อยปละละเลยน้องขนาดนั้น
เพราะว่าคือปกติน้องก็จะเล่นอยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว
น้องจะ คือปกติคือน้องไม่กล้าข้ามถนนเองด้วยซ้ำไป
แต่ว่านี่น้องน่าจะเห็นว่ามีพ่ออยู่อีกฝั่งนึง
แล้วก็มีน้องชายที่แบบว่าป้าที่เป็นพม่าเขาอุ้มไว้ให้อยู่อะค่ะ
ก็อยากให้เขาเร่งติดตามคดีให้หน่อยเพราะว่า
คือแม่ ไม่รู้สิแม่แม่เสียน้องแล้วค่ะ
ไม่คิดว่าน้องจะเจ็บขนาดนี้ไม่คิดว่าน้องจะเสียด้วย
ก็แม่เสียน้องแล้วแม่ก็อยากอยากเห็นคนที่แบบชนลูกแม่ค่ะ

แล้วก็เดี๋ยวต้องไปไล่กล้องวงจรปิดด้วย
คุณผู้ชมข่าวนี้ที่เราเล่าต่อเนื่องกันมานะสองเรื่องหลักๆเลยนะ
คือพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกเล็กและบ้านอยู่ใกล้กับถนน
ดูแลลูกคุณให้ดีหรือว่าเวลาที่ลูกจะข้ามถนนต้องจับไว้ให้แน่น
ถ้าเกิดว่าอุ้มไม่ไหววัยสี่ขวบอาจจะอุ้มไม่ไหวแล้ว
อันนี้หนึ่งค่ะและสองรถกระบะขับในเขตชุมชนด้วยนะ
อย่าขับเร็วเนี่ยดูทรงแล้วน่าจะเป็นร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกันนะคะ

อืม